หรืออดีตสโมสรกรมทางหลวง ที่มีประธานสาวสวย คุณนันชยาทิพโภคาสกุล
เข้ามาเทคโอเวอร์พาทีมสู้ศึกฟุตซอลไทยลีกฤดูการนี้กันครับ
โครงการดีที่ว่าคือการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ
ได้แก่ โรงเรียนราชวินิตบางแคปานขำ โรงเรียนวัดนวลนรดิศ
โรงเรียนโพธิสารพิทยากร โรงเรียนทวีทาพิเศษ
และโรงเรียนวัดราชาธิวาสเพื่อเป็นบันไดให้น้อง
ที่ใช้แววการเป็นนักฟุตซอลได้มีโอกาสเข้ามาฝึกศาสตร์โต๊ะเล็ก
จริงแล้วเนี่ยมันก็น่าสนใจที่เราจะสามารถกรูมเด็ก
เพื่อวันหนึ่งสมมุติเราเห็นเราเห็น potential เขาเนอะ
เราสามารถถ่ายทอดความรู้ความสามารถ
โค้ชที่เรามีประสบการณ์ที่โค้ชที่เรามี

อยากเห็นสักคนหนึ่งไปสู่ทีมชาติ

จากเด็กน้อยที่เราปั้นมาเราไปได้ไกล

ดูจะมุ่งมั่นตั้งใจกับโปรเจกต์นี้เป็นพิเศษนะครับ
ที่ดูจะชื่นชอบกับแนวความคิดนี้

มาดูฟอร์มบรรดานักเตะในย่านบางแค
ให้เจิดจรัสในวงการฟุตซอลครับ
เขาอยากให้เด็กแถวย่านบางแคร์เนี่ย
ได้เรียนรู้การเล่นฟุตซอลอย่างจริงจัง

แต่มันยังมีไม่

มีการแข่งขันแล้วเหมือนกับทางเราอะครับ
เราจะต้องส่งพวกสตาฟอะไรอย่างนี้ครับมาดูเด็ก
เผื่อว่าเด็กคนไหนมีแววที่จะเข้าไปซ้อมกับทีม

ก็ดีครับจะได้ขยันซ้อม

เป้าหมายก็คือแบบติดทีมชาติหรือว่าเล่นสโมสรครับ
อยากมีเงินมีแบบมีบ้านให้พ่อแม่อยู่
ต้องขอชื่นชมแนวคิดของสโมสรราชันไฮเวย์นะครับ
เล็งเห็นความสำคัญของการปั้นนักเตะดาวรุ่ง
ที่ไม่แน่อนาคตพวกเขาเหล่านี้
อาจก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญให้กับสโมสรและทีมชาตินะครับ

ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
วันพรุ่งนี้ปราจินบุรีไฮเวย์มีโปรแกรมเจอกับเกษมบัณฑิตนะครับ
เวลาเที่ยงตรงส่วนอีกคู่ระหว่างห้องเย็นท่าข้าม
ถ่ายท่อสดทางช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐ